เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
การนำเสนอข่าวสารการทำหน้าที่ของสื่อมวลชน
ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอสมควรนะครับ
ก็มีทั้งแง่ดีแล้วก็แง่ลบ
วันนี้มีการเสวนากันนะครับ
องค์กรวิชาชีพสื่อได้จัดเสวนา
เพื่อถอดบทเรียนของสื่อจากถ้ำหลวง
เพื่อร่วมกันกำหนดมาตรฐานทางวิชาชีพ

เหตุการณ์ที่นักฟุตบอลเยาวชนและโค้ช สิบสาม คน
ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ทั้งในแง่บวกและแง่ลบค่อนข้างมาก

ถึงการกำกับดูแลสื่อที่ล้ำเส้น

ให้อยู่ในจริยธรรมจัญญบัน

ตัวแทนองค์กรวิชาชีพและคณะทำงาน

หรือภัยพิบัติผู้บริโภคไม่ต้องการ
ความรวดเร็วของข่าวแต่ต้องการ

ขณะที่การใช้โมเดลจำกัดพื้นที่สื่อ
ที่ถ้ำหลวงถูกพูดถึงว่ามีประสิทธิภาพ

เราไม่จำเป็นต้องได้รับข้อมูลที่เร็ว

ความถูกต้องสำคัญกว่าความเร็วนะคะ

ประโยชน์ความปลอดภัยของแหล่งข่าว

นะคะและอันที่สามก็คือว่า
การเคารพสิทธิเด็ก สิทธิผู้ป่วย
สิทธิมนุษยชนเนี่ยคือสิ่งสำคัญกว่า

หรือว่าความอยากรู้อยากเห็นของคน
เพราะฉะนั้นแล้วก็เรตติ้งเนี่ยมันก็

มันไม่ได้สำคัญอย่างเดียวเสมอไปแล้วนะคะ

ถึงจะทำงานให้มีความยั่งยืนได้
ในยุคที่การแข่งขันสูงนะคะ

ที่มีความอ่อนไหวในเรื่องจริยธรรม
ซึ่งเหตุการณ์นี้เห็นได้ชัดเจนว่า
พลังทางสังคมมีบทบาทสูง
ต่อการกำกับสื่อได้อย่างอยู่หมัด
ผมรู้สึกทึ่งนะครับที่เที่ยวนี้ครับ สังคมไทยเนี่ยกำกับดูแลสื่อให้อยู่ในจริยธรรมแบบอยู่หมัดเลย มันเป็นการสะท้อนให้ชัดเจนนะครับว่าอำนาจรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐ มาจากการเลือกตั้งหรือรัฐมาจากเผด็จการนั้นเนี่ยศักยภาพในการกำกับควบคุมสื่อเนี่ยสู้สังคมไม่ได้เลย นะครับและมันเป็นสิ่งที่ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะครับที่พวกคนทำสื่อจะต้องโอ้ไม่ได้เดี๋ยวโดนโอ๊ยมันนี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมอยากจะให้เป็นอย่างนี้กับทุกข่าว

เมื่อสิบปีก่อนไม่เป็นปัญหา
แต่ว่าถ้าเสนอข่าวแบบเดิมในวันนี้เนี่ย

วันนี้ก็ผู้บริโภคก็

แล้วก็ถ้าใคร สามารถที่จะ

เมื่อกี้อาจารย์วรัตน์ใช้ว่าดีนะครับ

ซึ่งซึ่งผมคิดว่าไม่ผมไม่ได้คิดว่า

สำหรับข้อคิดเห็นจากการเสวนาถอดบทเรียนสื่อการ ความ

เพื่อนำไปปรับปรุงมาตรฐานวิชาชีพ
และเป็นบทเรียนให้คนในองค์กรวิชาชีพ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน